คุณผู้ชมคะหมอปลาต้องปราบพระอีกแล้วค่ะ
เป็นเรื่องของพระอีกแล้วที่นครราชศรีมา

มีผู้หญิงคนนึงบอกว่าพระที่วัดอยู่ข้างบ้านเธอ
บุกมาข่มขืนเธอถึงในบ้านตั้งห้าหกครั้งพี่อุ๋ย

ใช่ค่ะก็เลยร้องหมอปลาให้มาช่วย
แล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยมีหลักฐานทุกอย่างหลักฐานคือชัดมาก
มีคราบอสุจิอยู่ที่เนี่ยที่บ้านพักเธอด้วย

ค่อยดูไปขอใช้เป็นนามสมมุติ
เรียกเธอว่าคุณใบเตยนะคะเธออายุสี่สิบสามแล้วค่ะ
เธอบอกนี่ไงคราบอสุจิ
เนี่ยในห้องนอนเนี่ยเนี่ยที่เสื้อผ้าสีดำลายดอก
เนี่ยนี่คือคราบอสุจิติดอยู่
เธอบอกว่าเธอรู้จักกับพระชาคริส
อายุสี่สิบเจ็ดปีเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์
พระชาคริสเพิ่งย้ายมาอยู่วัดนี้

ทำงานถวายวัดมาตลอด
พระชาคริสอาศัยโอกาสนี้
ให้เธอเอาจีวอนไปเย็บให้

เหมือนกับเรียกไปใช้งานนะคะ
จนเดือนมีนาคมช่วงต้นเดือน
พระชาคริสต์บุกมาข่มขืนเธอถึงบ้าน
เธอใช้คำนี้เลยจริง
เธอก็พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

ไอ้อาการซึมเศร้านี่มันกำเริบหนักมากค่ะ

แล้วทำไมเราถึงยังให้เขามาอีกอะครับ มันบอกปฏิเสธเขาบอกว่าไม่ต้องมานะ เป็นพระไม่ต้องมานะ อย่าทำแบบนี้ มันอับอาย
ขายขี้หน้าชาวบ้านเขามันเป็นตาบาปของลูกผู้หญิง อืม ก็ไม่ฟังรั้นจะมา อืม รั้นมาอย่างเดียว อืม
บอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟังห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังถ้าจะมาทำให้ถูกต้องไม่ต้องมาในคราบของผ้าเหลือง
คือจริงเราแอบมีใจใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
ตอนแรกอะก็เฉยนะคะก็เฉย

คุณใบเตยนามสมมุติท่านนี้นะคะบอกว่าสาเหตุที่เธอตกเป็นเหยื่อเพราะเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
หลังจากเกิดเรื่องแฟนนุ่มของเธอก็ทราบเรื่องก็ไปโวยวายที่วัด

พระชาคริสต์ก็ย้ายออกไปจำวัดต่างอำเภอ
แต่ก็เขียนจดหมายมาหามาบอกว่าคิดถึง อ่า
วันนี้ค่ะหมอปลามาค่ะ
หมอปลาทนายภัยศาลนักข่าวโอ้โหมากันหมด
พาคุณใบเตยนามสมมุติคนนี้
ไปที่วัดที่พระชาคริสต์ย้ายไปอยู่
อยู่ในอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
หมอปลาทีมข่าวไปถึงไปถามกับพระลูกวัด
ไปถามกับเจ้าอาวาสไม่มีใครรู้เลยว่าพระชาคริตอยู่ไหน

แต่มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าอ๋อพระชาคริสไปหลบอยู่

หลบบ้านญาติอยู่ใกล้ใกล้วัดนี่แหละ

นี่นี่นี่ไปไหมไปไหมโอ้โหวิ่งเลยเหรอ มันจะได้ มันจะได้ สะดวกไปในวัด สะดวกไปในวัดนะ นิมนต์ครับ
อ่าไปที่วิ่งวิ่ง วิ่งกันจับโจรเลย
นี่ค่ะพอหมอปลาและทีมข่าวไปถึงเนี่ยนะคะ
ญาติของพระชาคริสต์ก็เลยนิมนต์ให้พระชาคริสต์กับหมอปลา

แต่ด้วยความที่เราเบลอหน้าพระรูปนี้เนี่ยนะคะ
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าน่าเครียดมากพี่อุ๋ย

หน้าแบบเครียดมือสั่นเลยด้วย

หมอปลากับทีมข่าวก็ถามเลยถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น

ไม่เคยไปล่วงละเมิด
ใบเตยนามสมมุติคนนี้เลย

ก็รู้สึกดีกับคุณใบเตย

เฮ้ย ไปชอบเขาเหรอ อ้าว

ไม่ได้เป็นพระไปชอบศรีกาได้ยังไงหรอ

ตั้งแต่ตอนที่ย้ายไปอยู่วัดข้างบ้านของคุณใบเตย

ก็เลยไปหาบ้างแต่ไม่เคยข่มขืน

ว่านางใบเตยก็เหมือนกับชอบอัตมานะ

ใช่ แล้วพระรูปนี้ก็บอกว่าก็คุยกับนางใบเตยคนนี้ว่าเดี๋ยวพอศึกนะ

จะเอาสินสอดไปขอจะแต่งงานนะ
คุณใบเตยยังเรียกมาเลยว่าสินสอดขอสี่หมื่นนะ

ทุกครั้งที่ไปบ้านของคุณใบเตย

มีลูกสาวกับพี่ชายคุณใบเตยอยู่ด้วยตลอดเลย

ขอย้ำอีกทีไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับคุณใบเตยจริง

แล้วไอ้คราบอสุจิที่คุณใบเตยบอกว่าเนี่ย

เนี่ยหมอปลาจะมาตรวจสอบทนายภัยศาล

เพื่อให้ความจริงมันปรากฏไม่ใช่ของอัตมา

ผมจะเอาไปตรวจแน่เพราะหลวงพี่รับปากแข็ง

ผมก็จะพาผู้หญิงไปแจ้งดำเนินคดีกับหลวงพี่
หลักฐานชิ้นนี้สำคัญมากนะ

ถ้าเราบริสุทธิ์เราสู้เลย

นายภัยศาลกับหมอปลาบอกคือมันตรวจได้อยู่แล้วแหละ

อยากให้ตรวจนี่ไม่ยากเลยว่ารู้เลยว่าของใคร

นี่นักข่าวของเราบอกว่าพระชาคริสทำตัวไม่ถูกเลยอะ

น่าเครียดเลยอะก็คือคุณผู้หญิงท่านที่ใส่หมวกนะคะ

คุณใบเตยหยิบเสื้อผ้าที่เปื้อนคราบอสุจิขึ้นมา

ที่เธอใช้เช็ดคราบอสุจิฉันจำได้
แล้วพูดถึงขนาดอวัยวะเพศของพระรูปนี้ด้วยนะ

เดี๋ยวลองลองไปดูวินาทีนี้กันหน่อยค่ะ

เข้าไปในห้องอุ้มเข้าไป

ร้องด้วยเหรอครับค่ะร้องด้วยแล้วก็อุ้มเข้าไปลากแขนลากขาก็ฉุดลากเข้าไป
หลวงพี่แล้วจริงไหมที่ผู้หญิงเขาเห็นว่าอวัยวะเพศของหลวงพี่สั้นจริงไหมครับ เอา
วัยวะเพศนะโยมมันดูเที่ยวสังเกตเที่ยวนิ้วโป้ก็ได้นิ้วโป้ก็ได้นะ

หลวงพี่กำลังจะหมายความว่าแสดงว่าผู้หญิงเขามองนิ้วโป้หลวงพี่ปั๊บ

ใช่ครับ ไม่ได้เห็นจริงๆครับ ไม่ได้เห็นจริง
แล้วมันสั้นจริงไหมหลวงพี่
ตอนนี้มันหนาวครับ อย่างอื่นนะ จำได้ไหม
ไฝฝีขี้แมลงวันหรือแผลเป็น รอยสัก
รอยสักข้างหลังแล้วก็ตรงข้างหน้านี่จะโดนกัด

มีไหม โทษโทษนะหลวง

เพราะว่า นานแล้วอันนี้ มันเป็นเดือนแล้ว มี
มีม้าลอยกัดมีม้ารอยสักที่ผู้หญิงท่านนี้บอก
คือฝ่ายหญิงเขาบอกเขาจำได้หมดใช่ไหมมีรอยรอยกัดตรงไหนรอยสักตรงไหน

แล้วบอกนี่หมอปลาก็ไปถามนี่บอกนี่ฝ่ายหญิงเขาบอกว่า

แต่ คือถ้าให้ความเป็นธรรมนะ เอาตรงเนี้ยคือถ้าเกิดว่าคนจะเห็นก็มันก็ไม่ยากหรอก
เวลาพระท่านใส่สบงเฉียงอะไรพวกนี้ มันก็พอเห็นได้ถ้าไม่ได้นุ่งห่มจีวร
แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกเขามีหมดหลักฐานเรื่องเสื้อผ้ามีคราบอสุจิ
พูดไปถึงเรื่องของอวัยวะเพศด้วยซ้ำ
ค่ะ แต่พระรูปนี้ยังปฏิเสธนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นป้าคุณป้าป้าบอกว่าไม่เชื่อ
พระหลานชายจะมีพฤติกรรมมั่วศรีกาแบบนี้
แล้วป้าของพระรูปนี้บอกว่า
ชาวบ้านเขาเล่าต่อต่อกันมา ครับ
ว่าชอบใช้กลอุบายชอบใช้เลขกล

อ๋อเหรอ อ้าวป้าของพระบอกแบบนี้
ทำไมถึงคิดว่าเขาถูกใส่ร้ายอะครับ
ก็คือว่าบ้านทั้งนู่นน่ะเนอะบ้านญาติทั้งนู่นน่ะ
เขาเล่าว่าผู้หญิงคนนี้น่ะ หากินแบบนี้หากินกับพระกับกับ

คือหมายความว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไปหลอกที่วัดนู้นนู้น
ใช่ไปหลอกที่วัดนู้นด้วย
คือสุดท้ายเนี่ยนะคุณผู้ชมหมอปลากับนักข่าว
หาทางออกถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิด

ตามขั้นตอนแล้วคุณจะไปสู่ขอไปเอาสินสอดไปให้

นี่คือความจริงต่อให้ไม่ต้องมีเรื่องข่มขืนนะนะ
ก็ไม่ควรอยู่แล้วใช่ไหม ไปชอบเขาบอกว่าเดี๋ยวจะศึกมา ใช่พี่อุ๋ย
แล้วจะมาขอเขออะไรมันก็ไม่ใช่ไปหาเขาที่บ้านอะไรได้ยังไง
คือหมอปลาอุตส่าห์ให้ทางออกไงว่าก็ไปศึกไหมล่ะหรือยังไง
แต่ถ้าพระชาคริสยังปฏิเสธยังไม่ยอมรับอะ
ยังยืนยันว่าบริสุทธิ์ไม่ได้ทำผิดอะไร
ก็ต้องสู้ตามกระบวนการยุติธรรมเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องไปร่วมหลับนอนกันไง
ข่มขืนไงมันเป็นความผิดตามกฎหมายไง

ข่มขืนไงไม่ใช่ยอมไงนี่นะคะมันก็เป็นเรื่องทางกฎหมายด้วย
ทีมข่าวของเราได้คลิปเสียงการพูดคุยกัน
นามสมมุติกับพระรูปนี้นะคะเดี๋ยวลองฟังดู
ค่ะ ผมผมให้เขาไป ไม่ต้องเข้ามาหรอกเด้อ เข้าไปแล้ว ไม่ต้องเข้ามาหรอก ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามา เขาก็ ไม่ต้องเข้ามา อย่าทำพิษไปมากกว่านี้ ได้ยิน
อันนี้บางส่วนเท่านั้นนะคะครับมีอีกค่ะ
เป็นคลิปเสียงคือเราได้มาอีกสองคลิปอะค่ะ
คุยกันเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์

พระรูปนี้กับแฟนคนปัจจุบันของคุณใบเตยลองฟังดูนะคะ

เย็น รู้เรื่องไหม
แล้วใจพี่มันเจ็บตอนเนี้ยรู้ไหม เจ็บแล้วแล้วอีกคนนึงก็อยู่นั่นเมื่อเช้าก็ใส่บาตรด้วยกันอยู่ รู้เข้าใจ
รู้เข้าใจ แล้วใจพี่เจ็บไหมคุยกันแล้วเมื่อคืนนี้
ว่าจะไปให้คนทางบ้านมาขอแค่นั้นแหละ
มาผูกข้อไม้ข้อมือ เรื่องของเราน่ะอย่าไปพูดเล่าใครต่อใครหลาย นั่นแหละ
ได้ไหมอายเขา ไม่ได้ ไม่ไม่เคยว่าเล่าหรอก จะไปเล่าทำไม พูดให้หลวงหน้าเขาฟังสบาย อืม โอ้ ไม่รู้ จะว่ายังไงนะ ค่ะ ใช่ค่ะพี่อุ๋ยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันด้วยหลักวิทยาศาสตร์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
เขาแล้วโอ้โห มันเจ็บ อะไรเนี่ยคือผมว่าอย่าอยู่เลยนะ อย่า อยู่เลย สึกไปเถอะอย่าอยู่เลย ไปแอบชอบ โอ้ พี่อุ๋ยจริงๆไปแอบชอบเขาอย่างเงี้ยเหรอ